ครับเกษตรทำเงินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสวนทุเรียนที่จังหวัดบึงกาล
ที่นั่นนะฮะเขาปลูกทุเรียนมานานถึงสิบปีแล้วนะ
ไม่ธรรมดาเขาทำได้อย่างไรจึงประสบความสำเร็จ
ติดตามกันเลยในเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
ทุเรียนหมอนทองจากจังหวัดสุราธานีเดินทางมาเติบโต
ออกดอกออกผลที่บ้านดงโทนจังหวัดบึงกาล
เกษตรกรเขาทำได้อย่างไร
ชวนชาวตลอดข่าวตามมาที่นี่บ้านดงโทนตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬ
ที่แห่งนี้ปลูกทุเรียนบนพื้นที่ห้าไร่
เจ้าของสวนคือพี่ชัยโยศรีแสงอายุสี่สิบแปดปี
แก่นำประสบการณ์การทำสวนและสายพันธุเรียนมาจากภาคใต้
ปลูกไว้ที่สวนของแกเนี่ยเกือบสิบปีแล้วนะครับ
เรื่องการดูแลรักษาและตัดทุเรียนชำนาญแล้วล่ะครับ
งั้นลองมาดูการตัดผลทุเรียนหมอนทองสดจากต้นกันครับ

ปีนี้ได้ผลผลิตใช้ได้กว่าทุกปีครับ
อยากรู้ว่าเนื้อแน่นหูใหญ่จริง
บอกให้ดูสดจากสวนเลยได้ไหมครับพี่ชายโย
โอ้โห ภูทุเรียนอวบอิ่มภูใหญ่

และชอบเกษตรกรสวนทุเรียนที่นี่จริงครับ
นอกจากอารมณ์ดีแล้วยังใจดีอีกด้วย
ว่าแต่ปีนี้ผลผลิตทุเรียนนับได้กี่ลูกแล้วครับ
ประมาณหกร้อยกว่าลูกครับ
คิดเป็นก็ประมาณสักสองตันครับ
เกษตรกรช่วยกันตัดลงมาวางขายแล้วสร้างรายได้แล้ว
นับแสนบาทใครที่อยากมาลองตัด
มารับลูกทุเรียนในแบบฉบับชาวสวนก็มาดิครับชาวสวนที่นี่เขายินดีต้อนรับ
นอกจากจะขายทุเรียนแล้วที่สวนทุเรียนของพี่ชายโย
ยังมีต้นพันธุเรียนสายพันธุ์ต่างจำหน่าย

พร้อมให้คำแนะนำในการดูแลรักษา
และรับตัดทุเรียนให้ด้วยครับ
เกษตรกรที่ทำแบบครบวงจรแบบนี้
ก็กลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ
สุดยอดสุดยอดจริงนะถ้าอยากเป็นเกษตรทำเงิน
ก็ต้องศึกษาหาข้อมูลในสิ่งที่เราจะทำด้วยเนาะคุณผู้ชม